นี่แหละ โตโน่เบนแล้วก็โตโน่แพทเป็นข่าวเดียวกัน โตโน่โตโน่

คุณแพทย์บอกว่ามีข่าวว่าคุณซ้อมมอเตอร์ไซค์กับหนุ่มตี
พี่เบ้นเหรอคะคุณแพทย์ตอบพี่เบ้นเหรอคะ

เราสนิทกันมาเจ็ดปีแล้วเคยสนิทกันแล้ว

จนตอนนี้เราเหมือนมาสนใจอะไรที่ใกล้กันนะฮะ
ประจวบกับแก๊งเราก็ดันมารู้จักกันอีก

แต่ก็ยอมรับค่ะว่าเขาน่ารัก

ทำไมอะผิวผู้ชายอะ เอาเหรอทำไมคุณรู้อะ
เอาเขาเป็นใครเขาเป็นใครคุณเบ้นเนี่ย
ฉันเจอฉันจบรายการแฉเนี่ยเที่ยงคืน

ใช่ไหม

ผู้ช่วยฉันซึ่งคนคิดว่าเป็นผัวหมดเลย
พี่มดแดง วันนี้เสื้อสวยมดดำ

ไปกันปุ๊บเนี่ยก็เห็นนางมาด้วยกัน

เขาเป็นนักบิดจริงเหรออาชีพอื่น

ผิวขาวแบบว่าเป็นลูกคุณหนูอะผิวเป็นลูกคุณหนูอะ ใช่เหรอแต่ดูเดี๋ยวดู

คุณอย่ามาเรียกคุณมาพูดอย่างนี้ออกรายการไม่ได้นะ

อย่าแทรกนะฮะเวลาอ่านข่าว อายุอนามขนาดนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ

ถ้าเราจะจิ้นกับพี่โน่เราก็ยังดูกันไปเรื่อย
เป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกันมากกว่าค่ะ

เขามีคนที่ตั้งเพจขึ้นมาเป็น

เอาเหรอ เอาเพลงมาแล้ว